อีกหนึ่งที่แล้วกันคุณผู้ชมครับความเชื่อโบราณ
เขาบอกว่าต้องทำสิ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของงานศพครับ
เอาค่อยเล่ากันไปเพราะดูแล้วมันอาจจะงงนิดนึง

เรื่องของเรื่องพิธีกรรมนี้นะครับคุณผู้ชมตามในคลิปเลย
อย่างแรกเขาจะไปยืนบนใบตองแล้วก็เหยียบที่รับมีดมาด้วย

แต่เหยียบเอาไว้ก่อนไม่ได้เจ็บยังไงอะน้องใบตอง

หมายถึงใบตองตัวที่เป็นใบนั่นนะ
ไม่ได้เหยียบคุณซะหน่อยแต่อย่างนี้เหยียบยืนบนใบตอง
แล้วก็เท้าเนี่ยเหยียบไปที่รับมีดพร้อมกับมืออีกข้างเนี่ยถือมีดอยู่นะ
ส่วนอีกมือนึงก็ไปคั่วข้าวในหม้อแบบนี้
ที่เขาวนไปเห็นไหม
เขากำลังคั่วข้าวอยู่เขาบอกว่าการทำแบบนี้เขาทำกันหลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะ
บางพื้นที่ที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยบางทีมันก็มีความแตกต่างกันบ้าง
เล็กน้อยแต่ก็จะมีการคั่วข้าวแบบนี้นี่แหละทำแบบนี้
มันเป็นปริศนธรรมบางอย่างที่แฝงเอาไว้
เขาบอกว่านี่ฮะมันมีความหมายก็คือหากเป็นข้าวเปลือกนั้นก็เปรียบดังคล้ายกับคนที่มีกิเลส
เมื่อตายแล้วก็ต้องกลับมาเกิดอีก
ข้าวเปลือกก็เช่นกันเขาว่าอย่างนั้นนะ
หากว่าข้าวตอกแตกก็คือข้าวเปลือกที่เอาไปคั่วน่ะ
ถ้าเป็นข้าวตอกแตกนะเขาบอกว่าจะเหมือนกับคนที่ตายแล้วไปแล้วก็ไม่ฟื้นคืนกลับมาไปแล้วไปเลย

ถูกต้องบางพื้นที่เขาก็จะไม่มีการเหยียบอะไรเลยเหมือนแบบยืนทั่วไป
แล้วก็คั่วข้าวไปแบบนี้แล้วที่สำคัญคนที่จะมาคั่วข้าวแบบนี้
เพื่อเสี่ยงทายอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องเป็นแม่ม่ายเท่านั้น